ไปดูภาพที่กองกำลังผาเมืองเขาไปเจอกันค่ะ
ก็เป็นภาพที่น่าตกใจนะคะเพราะว่ามีรถมอเตอร์ไซค์แปดสิบห้าคันที่เขาไปยึดได้ค่ะ
อยู่ในสภาพที่กำลังเตรียมลักลอบข้ามชายแดนไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ก็พื้นที่บ้านป้าหมดเลยใช่ไหมครับตรงนี้

กำลังร้อยมอไซค์เนี่ยถ่ายนี่เลย
มา
บ้านหลังนี้นะคะคือทหารจากกองกำลังผาเมือง
ฝ่ายปกครองฝ่ายปราบปรามศุลกากรแม่สายไปบ้านหลังเนี้ยค่ะ
เป็นบ้านต้องสงสัยจริงจริงเขาไปสองหลังนะคะ
ลักลอบนำมอเตอร์ไซค์ออกนอกประเทศโดยไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากรจำนวนมากเลย
ก็จะลำเลียงมาเก็บเอาไว้ท้ายตลาดสายลมจอยติดชายแดนอำเภอแม่สายก็ที่บ้านนี่แหละค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่ริมแม่น้ำแม่สายนะคะเปิดเป็นที่รับจอดรถค่ะ
เข้าไปข้างในก็พบมอเตอร์ไซค์จอดเอาไว้เจ็ดสิบเก้าคันอันนี้หลังแรกนะคะ
ไปอีกหลังนึงอยู่ติดกันพบมอเตอร์ไซค์สิบหกคัน
ก็ยึดไว้ทั้งหมดแล้วคุณผู้ชมดูเนี่ยค่ะมีการเอากระสอบมาวางวางวางตรงขั้นบันไดคือเตรียมสำหรับที่จะลำเลียงมอเตอร์ไซค์ลงไปเลย
คือให้มันเป็นทางลาดมอเตอร์ไซค์จะได้ไปง่ายกำลังจะลำเลียงไปเลยนะคะ
เนี่ยค่ะแปดสิบห้าคันแล้วทั้งหมดอยู่ในสภาพใหม่นะคะ
มีทั้งติดแผ่นป้ายทะเบียนและไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรถทุกคันมีกุญแจเสียบติดเอาไว้ที่รถเลย
ก็ต้องสงสัยว่ารถเหล่านี้กำลังที่จะเตรียมนำข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่นะคะ
ริมกำแพงนะคะริมกำแพงของริมน้ำเนี่ยนะคะก็มีช่องถูกเจาะทะลุเอาไว้หนึ่งแห่งนะคะ
มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งถูกมัดด้วยเชือกผูกติดกับรอกเตรียมใช้รอก
ยกรถมอเตอร์ไซค์เอาไปไว้บนแพลากข้ามลำน้ำสายไปยังแม่น้ำนางเพื่อนบ้าน
เนี่ยค่ะกำลังเตรียมลำเลียงกันเลยนะคะแล้วไปเนี่ยนอกจากนี่ค่ะเนี่ยมอเตอร์ไซคันนี้เห็นไหมคะ
คันหนึ่งติดลอกไว้ด้วยเพราะว่าต้องทำหลายคันทำแบบนี้หลายคันนะคะ
คนนี้เขาบอกเป็นคนคอยดูต้นทางนะคะส่วนผู้ร่วมกระบวนการคนอื่นอื่น
หลบหนีหายไปแล้วนะคะรถมอเตอร์ไซค์ทั้งแปดสิบห้าคันเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็
เคลื่อนย้ายไปตรวจสอบที่ด่านศุลกากรแม่สายแล้วก็จะสอบสวนขยายผล
ติดตามผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ไม่ใช่น้อยเลยนะคะแปดสิบกว่าคันค่ะ